ท่านผู้ชมครับ ดูเหตุการณ์นี้ต่อเนื่องหน่อยนะฮะ
หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุ ลูกชายของดาราตลกชื่อดังคุณเอ๋เชิญยิ้ม
ค่ะ นะฮะหรือว่าผู้กองสมาร์ทในซิตคอมดังเนี่ย
ก็คือคุณอามคุณอามอายุยี่สิบหกปีนะครับขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์
ชนท้ายรถบรรทุกแล้วก็เสียชีวิตนี่คุณเอ๋นะฮะ
แล้วก็คุณอามลูกชายที่นั่งอยู่ที่เสียชีวิตอายุยี่สิบหกนะฮะ
คือคุณอามเนี่ยเขามีเพจเรื่องของผีเกี่ยวกับเรื่องแนวตามล่า
ไปดูเรื่องผงเรื่องผีเนี่ยนะครับ ตีสามกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ
คุณอามเสร็จจากถ่ายรายการเข้าบ้านก็ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์ออกไป
แล้วไปชนท้ายรถบรรทุก ทำให้เสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนสะพานต่างระดับแถวปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะ
นี่ที่เกิดเหตุนะฮะ วันนี้เนี่ยเป็นวันสวดพระอภิธรรมศพคืนสุดท้าย ค่ะ
ทีนี้มันมีกรณีเกิดขึ้นก็คือคุณเอ๋ ที่เป็นคุณพ่อของคุณอามที่เสียชีวิต
บอกว่าไม่พอใจกลุ่มเพื่อนของลูกชายมาก นะฮะ
นี่เป็นภาพวันที่ไปรับศพนะ วันที่รอศพมาที่วัด
คุณเอ๋บอกว่า เพื่อนของลูกชาย เนี่ย เอา รูปของ ลูกชายนี่เห็นไหมฮะอาร์ม นะ ตอน นี้นะมึงบอกว่า
ถือรูป ไปถ่ายทำรายการในเพจ
เอาลองดูนะฮะในคลิปที่ ยังอยู่ใน ติ๊กต็อก อยู่ตรงนี้นะฮะ วันนี้นะฮะ สองหมื่นแล้วนะฮะตามที่น้องเคยพูดไว้นะครับอยากให้คนดูถึง สองหมื่น นะฮะก็ยินดีกับน้องๆด้วยนะครับก็

คือคุณคุณเอ๋เชิญยิ้มเขาก็บอกว่าเอ้า ก็ลูกชายเขาเสียชีวิตไปแล้วอะ

เอาไปทำคอนเทนต์เรียกยอดไลฟ์ยอดวิวหรือเปล่า

นี่ฮะนี่เป็นช่วงหนึ่งของรายการเรื่องของผีทางเพจเฟซบุ๊กนะครับ
เพื่อนของคุณอาร์มนะครับคุณอาร์มคือ
พีรพลจันตรงวัยยี่สิบหกปีที่เสียชีวิตไปนะครับ
เอารูปไปไปทำกิจกรรมในเพจ ถ่ายทำรายการเรื่องของผีนะฮะ
คือเพื่อนก็บอกจะพาไปด้วยเดี๋ยวจะพาอามไปด้วย
คุณเอ๋บอกไม่พอใจเลยสั่งให้เพื่อนลบคลิปเลยนะฮะ

นี่ฮะเพื่อนลูกชายนี่ต้องออกมาไลฟ์ขอโทษขอโพยกันเลยนะฮะตรงนี้นะฮะ
นี่เห็นไหมฮะต้องมาไลฟ์ขอโทษคุณเอ๋เลย
ส่วนคุณเอ๋นะครับ วันนี้คุณเอ๋ คือให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลยนะครับ
ที่วัดนะฮะหน้าโรงศพของลูกชาย
ตำหนิเพื่อนของลูกชายว่าเอารูปลูกชายเนี่ยไปทำแบบนี้ได้ยังไง
เหมือนไม่ให้เกียรติดวงวิญญาณของลูกชายเลย
แล้วมันจะทำให้กลายเป็นว่าดวงวิญญาณของลูกชายเนี่ยไม่สงบสุขหรือเปล่า
แทนที่เขาจะอยู่ที่วัดใช่ไหม
กลายเป็นว่าเอารูปลูกไปแล้วก็ไปเรียกเขาไปที่นั่นไปที่นี่

คุณเอ๋ยังพูดถึงแฟนของลูกชายนะครับ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ารู้เรื่องนี้ดีที่สุดนะฮะ หนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยคือมันเอารูปๆผมไปทุกที่ทุกจุดทุกมุมแล้ว
ท้าทายวิญญาณนี่คือลูกกู มึงเข้ามาท้าทาย
ผมไม่เชื่อแล้วแต่ท่านมาขอโทษสังคมอยู่นี้อย่าบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะกูไม่ชอบเขาที่กูเกลียด นี่ฮะ เพราะคุณเอ๋บอกดีไม่ดีเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะหาว่า อืมค่ะ
คุณเอ๋ไปรู้เห็นเป็นใจไป อนุญาตให้ เพื่อนลูก
เอารูปลูกไปถ่ายทำไปทำคอนเทนต์ตรงนี้นะครับ
หลังจากนั้นก็ได้ ได้เรียก เพื่อนๆของ ลูกชายเนี่ยอยากเห็นพล เอก

คุณเอ๋ก็เรียกเพื่อนลูกชายมาเลยนี่ครับ
เพื่อมาชี้แจงยืนยันกันว่า
ตัวคุณเอ๋เองกับเพื่อนลูกก็ไม่ได้โกรธอะไรกันนะ
ก็ถือว่าเคลียร์กันเข้าใจแล้วจบแล้ว
และขอให้ช่วยลบคลิปทั้งหมดออกไปให้หมดเลย
เพื่อตัดปัญหาอื่นที่จะตามมาด้วยอย่างเช่น
เดี๋ยวมีคนไม่เข้าใจหาว่าคุณเอ๋เอาลูกชายมาหากินอีกนะ
นี่นะฮะคุณเอ๋บอกว่า
หลังจากนี้เนี่ยถือว่าให้เป็นบทเรียนกันเลยนะ
ว่าใครจะทำอะไรเนี่ยต้องระมัดระวัง
พอท่านดูข่าวกันบางคนดูข่าวแค่ไม่ถึง สามสิบวิด้วยซ้ำ
ไม่ดูบทสรุปอะไรเลยก็ด่าผมเลยก็มี
ผมเลยบอกว่าเฉพาะที่ลูกผมเสียนะผมโดนสังคมเอ้ยไม่ผมโดน ผมโดนกระแทกจิตใจเยอะพอแล้วนะครับเนาะ

ผมโดนสังคมว่าอีกเข้าใจผิดที่ผมเป็นแบบนั้นแบบนี้
พอแก้ข่าวปุ๊บ ก็โอเคดีขึ้นนะฮะ
แต่ผมจะบอกว่าผมไม่อยากเจ็บซ้ำเจ็บซ้อนกับจิตใจตัวเองแล้วนะ
ผมก็ขอคิดว่าตอนนี้คงจะไม่ไม่อยากให้ข่าวใดๆแล้ว

ขณะที่เพื่อนของคุณอามนะครับ
ที่ทำเพจเรื่องของผีด้วยกันก็ออกมาชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาไม่ดี
ทั้งหมดที่ทำไปเขาอ้างว่าเป็นความต้องการของอาม
ตั้งแต่ตอนที่มีชีวิตอยู่แล้วเคยพูดกับเพื่อนเอาไว้
เขายืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ย พ่อเอ๋ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย

การกระทำทุกอย่างก็เป็นการตัดสินใจที่เพื่อนเนี่ยทำกันโดยภารการทั้งหมด
แล้วก็บอกว่าอามเนี่ยเขารักเพจนี้มาก
ทุ่มเททำงานสร้างเพจนี้มา
ตอนที่มีชีวิตอยู่วันไหนไม่สบายก็ยังมาทำงาน
ลองฟังเขาหน่อยนะฮะ
ที่เราทำไปนะมันเป็นเจตนารมณ์ของอาร์มเขา
คือผมและทีมงานไม่ได้

คิดไม่ดีเลยที่จะแบบว่า
ที่จะนำแบบนำอามาหากินหรืออะไร
ผมและทีมงานกราบขอโทษพ่อเอ๋ที่ทำให้พ่อเอ๋
ได้มีการพูดถึง
เสียหาย ว่า ครับ
พูดตรงว่า เอาอามาหากิน
มั่งอะไรมั่งคือผมกล่าวขอโทษพ่อเอ๋ด้วยพ่อ
ไม่ได้รู้เห็นไม่ได้รู้เกี่ยวเลยแค่พ่อเอกแค่ให้เกียรติมาร่วมงาน
เปิดพิธีเพื่อรำลึก อ่า
คือมุมหนึ่งก็ต้อง ให้ความเป็นธรรมคุณอาร์มเขาด้วยนะ อืม เจตนารมณ์ของ
เพราะว่าเพื่อนเขาอ้างว่าคุณอามเคยบอกไว้ว่าอย่างนี้เราก็ไม่รู้จริงไม่จริงอย่างไรนะฮะ
แต่คุณเอ๋คุณพ่อคุณอามบอกทำอย่างนี้ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ถูก
ทุกผู้ชมครับมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่ทางครอบครัวของคุณอามเนี่ย
ได้เจอเรื่องราวหลอนนะฮะ
ในพิธีเชิญดวงวิญญาณของ คุณอามที่ จุดเกิดเหตุล่าสุด ผมเชื่อไหมครับว่าผมไปถึงที่สถาน ที่เกิดเหตุพอผมลงรถเนี่ย สิ่งท
เอ๋เชิญยิ้มคุณพ่อของคุณอามได้ออกมาไลฟ์กลางดึกที่ผ่านมา
เล่าให้ฟังกับสิ่งที่เจอนะครับ
โดยบอกว่าใครที่มองว่างมงายก็ต้องขออภัยด้วย
แต่ตัวคุณเอ๋เองเนี่ยรู้สึกแปลกก็เลยมาไลฟ์ให้ดู
เพราะหลังจากกลับมาจากงานสวดที่วัดมาถึงบ้าน
กุญแจยังอยู่ในมือ ไม่เท่านั้นนะฮะช่วงที่คุณเอ๋บอก หันกลับ ค่ะ
เดินเข้าบ้านก็เลยกดปิดประ
รั้วอัตโนมัติ แต่ประตูนี่มัน
รั้งอีกเลื่อนกลับไปเองอีก
เหมือนมีคนเดินผ่านเวลามีเซ็นเซอร์
พอเราปิดประตูแบบประตูอัตโนมัติใช่ไหม

แต่ถ้าเป็นลูกชายมาบ้านด้วยก็ยินดีนะ

คือผมกดเซ็นเซอร์นะฮะ แต่เมื่อกี้ ตอนที่
ผมปิดเนี่ย กดปิดอะมันเลื่อนมาครึ่ง

คือต้องมีอะไรผ่านมันนะ

ถ้าหลายๆท่านคิดว่าไร้สาระหรือว่างมงายขอประทานอภัยด้วยเนอะแต่ว่าผมแค่มันเห็นมันแปลกๆก็เลยมาไลฟ์ให้ดู
นะถ้าเป็นลูกผม อ่านี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับวันนี้ มีพิธีสวดพระอภิธรรมศพคืนสุดท้ายนะครับคืนที่ห้านะฮะศาลาหนึ่งวัดเชิงหวายที่บางซื่อ เซนเซอร์นะฮะ แต่เมื่อกี้
ความอาลัยกันนะครับ คุณปลาคราฟ นี่ก็เป็นนักแสดงตลกชื่อดังอีกท่านหนึ่ง
นำปี่พาด มาเล่นเพื่อแสดงความอาลัยให้ด้วย
กลุ่มเพื่อนเพจเรื่องของผีที่คุณอามเคยทำเอาไว้
ก็นำภาพคุณอามสมัยยังมีชีวิตมาจัดเป็นซุ้ม

รวมทั้งเรื่องของความสามารถของคุณอามที่
เจ้าตัวเขาก็มีความฝันอยากจะเป็นนักร้องด้วยนะ
ทางครอบครัวก็เลยเอากีต้าตัวโปรดเนี่ย
ที่อาร์มใช้เล่นตลอดเอามาตั้งที่งานศพด้วย
ค่ะ คุณเอ๋เชิญยิ้ม ให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับ
กรณีกับเพื่อนของลูกชายที่เอาภาพของลูกชายไป
แล้วก็บอกว่าลูกชายเคยพูดเอาไว้เนี่ยนะฮะ
คุณเอ๋บอกว่าจริงแล้วก็ได้คุยกับเพื่อนของลูกชายและเคลียร์กันไปแล้ว

คือกังวลอย่างเดียวก็คือคนจะเข้าใจผิดนะ
หาว่าตัวของคุณเอ๋เองเอาศพลูกชายไปหากิน
แค่ศูนย์เสียลูกชายคนโตใจก็แตกสลายพอแล้ว
ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ไม่ว่าอาร์มจะพูดไม่พูดอย่างไร

แต่ว่าเขาก็ไม่อยากให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ทุกวันนี้เวลามองรูปลูกชายน้ำตามันไหลออกมาทันทีนะคุณเอ๋บอกนะครับ
ส่วนความเชื่อที่ว่าลูกชายมาที่บ้านเนี่ย
คุณเอ๋บอกก็ยังสัมผัสได้ตลอดนะครับ
รวมถึงเรื่องที่พระอาจารย์ที่ไปเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ

คือหลวงพ่อท่านบอกวิญญาณของลูกชายแรงมาก
คุณเอ๋บอกว่าก็สัมผัสได้จริงแต่ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ
เดี๋ยวคนที่ไม่เข้าใจจะหาว่างมงาย
พรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพลูกชายนะครับ

ใจจริงแล้วยังไม่อยากเผาลูกนะฮะ
แต่มีคนทักว่าอย่ารั้งลูกเอาไว้เลย
ให้เขาไปในทางที่เขาควรจะไปดีกว่า
ก็คงจะต้องดูแลสิ่งที่เขาห่วงทุกอย่าง
ไม่ว่าจะห่วงเรื่องอะไรผมจะสารต่อให้ลูก
เพราะเขาเคยพูดผมว่าพ่อถ้าพ่อเป็นอะไรไปไม่ต้องห่วงนะ น้า
น้านี่คือเมียผมเขาเรียกว่าน้าเขาสนิทกันมากกับน้า
น้ากับน้องเนี่ยสองคนเขาจะดูแลแทนเอง

แต่ณวันนี้ผมก็พูดกลับ ไม่ต้องห่วงนะลูก
เมียมึงลูกน้องมึงที่มึงรัก พ่อจะดูแลให้
วันนี้คุณบอลเชิญยิ้มนักแสดงตลกชื่อดังอีกท่านหนึ่ง
ก็มาเป็นเจ้าภาพงานสวดพระอภิษฐรรมศพคืนสุดท้ายนะครับ
นี่ฮะมาถึงก็ไปจุดทูบ บอกคุณอาม
แล้วก็บอกว่าอามนี่เป็นหลานเห็นตั้งแต่เด็ก

ก็เสียดายมากความจริงเขาอยากเป็นนักร้องนะ
เขาร้องเพลงดีมากนะฮะที่คุณบอลบอกนะครับ

โดยก่อนพิธีจะมีการเล่นดนตรีให้กับคุณอามฟังเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะฮะ
เมื่อสักครู่นี้ที่คุณเอ๋เชิญยิ้มให้สัมภาษณ์กับคุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเรานะ ค่ะ
บอกยังไม่อยากเผาศพลูกชายใช่ไหมใจจริงเนี่ย
แต่แน่นอนว่าก็มีคนบอกอย่าไปรั้งลูกไว้เลย
ท่านผู้ชมฮะอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อเลยนะ
นี่คุณจักรีนยืนยื่นไม้สัมภาษณ์อยู่อยู่กับช่างภาพของเราเนี่ย
ตอนที่ กำลังบันทึกภาพอยู่เนี่ยแล้วมันมีจังหวะที่คุณเอ๋บอกยังไม่อยากเผาร่าง
ยังไม่อยากเผาศพลูกชาย
ท่านผู้ชมดูภาพนะฮะอยู่ภาพที่ช่างภาพของเรากำลังถ่ายภาพอยู่เนี่ยนะฮะ
อยู่ดีมันค่อยมืดลง แล้วภาพมันไม่ชัดนะฮะ

ต้องขอสัมภาษณ์ใหม่นะครับ ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้
ต้องขอสัมภาษณ์ใหม่นะฮะ
เขาเลยตอนนี้มีความรู้สึกว่าอยากเก็บเก็บลูกไว้อยากเก็บลูกไว้ก่อน
คืออย่างน้อยถ้ามันมีร่างมันผมสามารถมาหามันได้
สามารถแบบว่ามามาคุยแล้วมาทำบุญมันด้วยทุกวัน
แต่ครั้งแรกก่อนจะขอ บอกพี่เอ๋ต้องขอ สัมภาษณ์ใหม่อีกครั้งนึงเนี่ย

เบลอ เหมือนมี อะไร มา บังเออมีฝ้า ฝ้าอะไร ขึ้น
แต่ในทางวิทยาศาสตร์อาจจะเป็น ได้ฝน ตก ฝ้าขึ้น ว่า พ่อ รู้สึกยัง ไงเลย
ค่ะ เห็นไหมซ้ายขวาเห็นไหม
อาจจะเป็นที่อุปกรณ์การถ่ายทำอะไรหรือเปล่าผิดพลาดทางเทคนิคอะไรหรือเปล่า
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อกันแล้ว กัน ใช่ ค่ะ